วันนี้มีการซ้อมรบร่วมกันระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับ

ในวันนี้มียุทธการยกพลขึ้นบกเกิดขึ้นที่ชายหาดในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะพร้อมกับนายทหารมากหน้าหลายตาจากนานาชาติ
ที่ร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สงครามหรือการสู้รบ
ระหว่างทหารไทยกับทหารอเมริกัน
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบ
โดยมีทหารกว่า เก้าพัน นายจาก ยี่สิบเก้า ประเทศเข้าร่วมการฝึก
มีเป้าหมายเพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคง
ในระดับภูมิภาคและระดับโลก
หนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมคือเกาหลีใต้
แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ในปีนี้กองทัพเกาหลีใต้
ส่งทหารเข้าร่วมเพียง สามสิบ นาย
ทุกนายต้องผ่านการตรวจโรคอย่างละเอียด
และไม่ได้ร่วมฝึกภาคสนามในวันนี้
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ซึ่งนายไมเคิลฮีทอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐ
แต่ยังมีเรื่องการช่วยเหลือมนุษยธรรม
และการช่วยเหลือด้านภัยพิบัติด้วย

จะมีช่วงให้เราได้ง่าย
โดยตลอดการซ้อมรบร่วมเป็นเวลา สิบเอ็ด วัน
ทหารอเมริกันทหารไทย
และทหารจากชาติอื่นที่เข้าร่วม
จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำงาน

โดยปีนี้มีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับความมั่นคงทางไซเบอร์ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน